ต้องบอกว่าเกิดเหตุประหลาดขึ้น
ในพื้นที่รอยต่อสามตำบล

แล้วคนในพื้นที่บอกว่าเสียชีวิต

เพราะว่าเสียชีวิตกันติดกันมากเกินไป

เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อของสามตำบล
คือท้องที่หมู่สี่ตำบลโพเสด็จ
หมู่หนึ่งตำบลกำแพงเศร้า

ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งนี่เลยมีการติดป้ายประกาศแจ้ง
บำเพ็ญกุศลศพในหมู่บ้านโพเสด็จจำนวนห้างานหรือว่าห้าศพพร้อมกัน
นะครับประกอบไปด้วยงานศพของนายสมพรสงคภาพอายุหกสิบสามปี
งานศพของนางเกลี่ยมชายรักอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี
งานศพของนายซ่องชัยโยอายุแปดสิบเอ็ดปี
งานศพของนายสมจิตบุญเชิดอายุแปดสิบเอ็ดปี
แล้วก็งานศพของนายธนงสุกการนะครับอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นงานศพที่อยู่ระหว่างการบำเพ็ญกุศลทั้งหมดเลยพร้อมกันทั้งห้าศพเลยนะครับ
นางวันนาวันนวาสอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นบุตรสาวของนายซ่องหนึ่ง
ผู้ตายก็บอกว่าตัวเองและญาติญาติเนี่ยกำลังหวาดวิตกและหวาดภาวะ

ที่เสียชีวิตติดต่อกันหลายศพนะครับ
นับตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงตอนนี้
มีชาวบ้านในหมู่บ้านทยอยเสียชีวิตรวมสิบคน

บางคนก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ

ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านหลายคนฝันคล้ายกันบอกว่า
พญายมนำรถมัจจุราชออกมาจากยมโลกตะเวนมาเพื่อปลดวิญญาณของชาวบ้าน
แล้วก็มีการเล่าลือกันมีการพูดคุยกันปากต่อปากระหว่างคนในหมู่บ้าน
กระทั่งมีคนทยอยเสียชีวิต
คนในหมู่บ้านไปร่วมงานศพแทบไม่ทันในตอนนี้
เพราะว่าอย่างสักครู่นี้ห้าศพในเวลาเดียวกัน
เมื่อกี้เห็นป้ายบอกทางไปงานศพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับในขณะที่นางระเบียบก้นเสงนะฮะอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของนายสมจิตบุญเชิดอายุแปดสิบเอ็ดปี
ผู้เสียชีวิตที่กำลังตั้งศพบำเพ็ญกุศลเช่นเดียวกัน
บอกว่าพ่อของเขาป่วยเป็นโรคประจำตัว
เมื่อเกิดหน้ามืดเป็นลมสุดท้ายก็เสียชีวิต

เป็นธรรมชาติของชีวิตในการจากไปของคนที่เป็นที่รักนะครับ

ส่วนความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้ว่า

ล่าสุดชาวบ้านส่วนหนึ่งก็กำลังหามรือกันในเรื่องของการเชิญเกจิขมังเวทคนหนึ่งเนี่ย
จากบ้านเขาอ้อพัทธลุงมาช่วยกันปัดเป่าการปลดวิญญาณของคนในหมู่บ้าน
ก็เป็นความเชื่อว่ามันเป็นลางร้ายหรือเปล่า
ตามที่เขาฝันกันว่าเป็นมัจจุราชมาเอาวิญญาณเอาชีวิตของคนในหมู่บ้านหรือเปล่า
ต้องมีการเชิญเกจิมาทำบุญกันหน่อยนะครับ